วันอาทิตย์นี้มันเต็มร้อยไปกับ
ออกตัวสตาร์ทความมัน อาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ สี่ทุ่มเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง